ใช่แล้วค่ะวันนี้มีหลากหลายประเด็นร้อนเลยนะคะ
รวมไปถึงลุคเซ็กซี่เซ็กซี่ของน้องนิชาด้วย
บอกเลยว่างานนี้มีคนห่วงและดู
จะใช่คนที่เราคิดหรือเปล่าต้องรอดูนะจ๊ะ
ใช่ค่ะแต่ก่อนจะไปดูข่าวแซ่บคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้พูดในนามเจ้าบ้านแล้วกัน
เพราะว่าเมื่อวานนี้พี่หนุ่มกัญชัยจัดรายการอยู่
รายการข่าวใส่ไข่หลายคนเจอหน้าจอตกอกตกใจกันทั้งนั้นค่ะ
กับอาการของพี่หนุ่มที่เอ๊ะรายการสดออนอยู่
แต่พี่หนุ่มมีอาการเป็นอะไรนั่นเองนะคะ
หลายคนเป็นห่วงค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปเมื่อวานนี้กันหน่อยค่ะ ขออนุญาตคุณผู้ชม
พอดีตอนนี้ผม ไม่ค่อยสบาย หัวใจเต้นผิดจังหวะ นะฮะผมหัวใจเต้นผิดจังหวะ อยาก ฮะ
สึกเหนื่อยๆหน่อยเดี๋ยวตอนนี้คุณพูดคุยกันไปนะผมจะนั่งฟังผมหัวใจเต้นผิดจังหวะจริงๆผมผมรู้สึกผมผมพูดออกไปแล้วผมเหนื่อย โอเค คืออย่างที่พี่หนุ่มบอกอะค่ะคุณผู้ชมคือ
นั่งอยู่ในรายการจู่พี่หนุ่มมีอาการโรคหัวใจ

ระหว่างจัดรายการสดรายการข่าวใส่ไข่

แล้วพอเข้ารายการประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยพี่หนุ่มเขารู้ตัวแล้วว่าเขาเริ่มมีอาการ
แล้วอยู่ในระหว่างในการคนก็เริ่มสังเกต
เพราะว่ารายการเขาส่งไลน์กันมาได้หน้าจอ
คุณผู้ชมก็เริ่มสังเกตว่าพี่หนุ่มมีอาการเหมือนไม่มีแรง

แล้วก็ข่าวส่วนใหญ่จะโยนไปทางฝั่งให้คุณมดดำกับคุณเช้าช่วยอ่านหน่อย

แล้วก็เอามือจับหน้าอกตัวเองหลายต่อหลายครั้ง
ตลอดการจัดรายการเนี่ยคุณผู้ชมที่เราวงไว้ในวงกลมสีแดงนี่เลย
หลายคนก็เลยเป็นห่วงว่าพี่หนุ่มเป็นอะไรหรือเปล่า
หลายคนส่งข้อความไลน์นะคุณผู้ชมรายการสดเนี่ยบอกว่าพี่หนุ่มไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้นะคะ
แล้วพอจบรายการค่ะพี่หนุ่มกัญชัยรีบเดินทางไปโรงพยาบาลทันทีเลยนะฮะ
ซึ่งสายวันนี้ค่ะเราก็พยายามติดต่อหาพี่หนุ่มกัญชัย
พี่หนุ่มบอกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มมีอาการตั้งแต่ช่วงสี่โมงเย็นแล้วเมื่อวานนะ
พอถึงเวลาเข้ารายการข่าวใส่ไข่ค่ะก็เริ่มสังเกตความผิดปกติ
รู้สึกตัวเองมันเหนื่อยมากขึ้น
จนถึงขั้นต้องแอบเขียนโน้ตนะคะแล้วก็ส่งกระดาษให้พี่มดดำ
ให้เพื่อนร่วมงานรายการได้รับรู้ว่าเขาไม่สบายแล้วมีอาการแล้ว
มดดำก็เลยช่วยเอาข่าวของพี่หนุ่มไปอ่านทั้งหมดเลย
แต่พอรายการจังหวะเริ่มเงียบก็กลัวว่าแฟนรายการจะไม่เข้าใจค่ะ
ก็เลยเอางี้ดีกว่าตัดสินใจบอกออกอากาศสดไปเลยว่าตัวเองวันนี้ไม่ค่อยสบาย
คุณผู้ชมดูสินั่งกุมขมับบ้างสลับกับจับหน้าอกนะ

หัวใจมันเต้นแบบปึกปึกปึกปึกปึกปึกแบบเต้นแรงมากเต้นแบบเต้นเต้นเร็วแล้วก็แรงมากอะไรเงี้ยแล้ว
มีบางจังหวะมันบึ๊บบึ๊บหายไปเหมือนกับคนแบบกระแทกหน้าอกเราอะไรอย่างเงี้ย
พอพี่พูดออกไปเสียงพี่จะสั่น
พี่ก็เลยเอ่อ คุณหมอบอกว่า
อาจจะทำหนึ่งก็เป็นไปได้ทำงานเยอะเอ่อ

แต่ที่แน่ๆสาเหตุที่มันเป็นอะ
มันเกิดจากที่ ภาวะหัวใจ เต้นเร็วผิดปกติ
เขาเรียกคำว่าภาวะหัวใจเต้นเร็วปกติ
เนื่องจากไฟฟ้าในหัวใจเนี่ยมันมันใช้
มันมันเหมือนกับมันปล่อยพลังงานมากเกินไป

ขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับขอบคุณทุกๆคน
แล้วก็ขอโทษด้วยที่ทำให้ทุกคนแบบตกใจอะไรอย่างนี้
ไม่มีเจตนาจะให้ทุกคนตกใจเลยจริงๆ

เพราะว่ากลับมาทำงานเป็นปกติเรียบร้อยแล้ว
มียารับประทานคุณหมอดูแลเต็มที่อีกรอบนะคะ
เดี๋ยวว่าเย็นนี้เนี่ยพี่หนุ่มจะกลับไปที่โรงพยาบาล

ชมก็นะเป็นห่วง

แต่ว่าพี่หนุ่มบอกว่าเขาเคยเป็นเมื่อหลายปีก่อน

แต่หลายคนอาจจะมองว่าพี่หนุ่มยังดูวัยรุ่นอยู่จริง

เลขห้าแล้วอาจจะต้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพบ้างแล้วก็ภาวะความเครียดต่าง

ค่ะนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีแล้วกันเนาะ